ล่าสุดครับมติมีมาว่าให้ลดลงไปได้อีกสิบเอ็ดสตางค์คุณผู้ชมฮะ
จะเหลือหน่วยละ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ มีผลตั้งแต่งวดบินเดือนกันยายนนี้ทันทีเลย
ยาวไปจนถึงสิ้นปีก็คือเดือนธันวาคม
โดยรองนายกพิรพันธ์เนี่ยยืนยันว่าเป็นไปตามกฎระเบียบ
ไม่ได้ฝ่าฝืนวินัยการเงินการคลัง
โดยอัตรานี้ลดได้มากกว่าที่ภาคเอกชนเรียกร้อง
ให้ค่าไฟฟ้าเหลือ สี่บาท ยี่สิบ สตางค์
ก็เป็นความต้องการของนายกเศรษฐาด้วยครับ
ที่ต้องการให้ค่าไฟฟ้าต่ำกว่าหน่วยละสี่บาทนะครับ
เรื่องนี้เป็นข่าวดีของผู้รับเงินอุดหนุน

โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคม

โอนเงินเด็กแรกเกิดหรือเงินอุดหนุนบุตร
เดือนกันยายนปีหกหกจำนวนหกร้อยบาท
เข้าบัญชีผู้มีสิทธิจำนวนสองล้านสองแสนคนแล้ว
ตั้งแต่เวลาตีสองถึงเที่ยงของวันที่สิบแปดกันยายน
ซึ่งหากผู้ที่ได้รับสิทธิคนไหนที่ยังไม่ได้เงินเข้าบัญชี
ติดต่อสอบถามได้นะคุณผู้ชมได้ที่หมายเลข ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า เก้า ครับ
สอบถามได้ที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัดเลยครับ

สามารถตรวจสอบสิทธิได้ที่เว็บไซต์ของกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับ
มาเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องที่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับนักท่องเที่ยวในช่วงสิ้นปีครับ
แล้วก็เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเที่ยวมาตรการฟรีวีซ่าด้วย
โดยผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยหรือทอท.
เปิดเผยว่าสนามบินเชียงใหม่ที่เดิมเนี่ยเปิดทำการ สิบแปด ชั่วโมง
แต่มีนักท่องเที่ยวจีนญี่ปุ่นเกาหลีอยากให้มีเที่ยวบินเพิ่ม
ดังนั้นในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นต้นไป
จะเปิดทำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยครับ
เพื่อสนองความต้องการของนักท่องเที่ยว
สอดรับมาตรการฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถาน
เพื่อให้เกิดผลในทางปฏิบัติอย่างแท้จริง
และยังกระตุ้นการท่องเที่ยวให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมครับ